ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะฮะผู้หญิงสองคนเขาไปเจอกันอยู่
ที่วัดเขาพระทองค่ะณวัดนี้ก็จะมีเรื่องของความเชื่อต่างเกิดขึ้น
มากมายนะฮะผู้หญิงคนนี้เขาไปเจอกันแล้วก็มีการยืนพูดคุยกันสักพักหนึ่ง
ลักษณะเหมือนมีองค์ลงประทับร่างลงไปเลื้อยไปคลานกับพื้น
ลักษณะเหมือนเป็นงูเป็นพญานาคอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีการพูดมาว่า
มาจากเมืองบาดานแล้วก็เป็นองค์ของพ่อปู่ศรีสุโธอะไรแบบนี้

ช่วยสร้างวัดให้ลูกหลานที่อยู่ที่ไหนที่เป็นทุกข์เป็นโศกก็เดินทางเข้ามา

ใช่ฮะเขาก็ประทับร่างแล้วก็ล้มลงไปเลยไปนอนอยู่กับพื้นเลย
ก็จะเห็นด้วยกันจะมีสามคลิปนะสามคลิปตอนแรกยืนคุยกันก่อนสักพักหนึ่ง
ก็จะลงไปเลื้อยบนพื้นถนนแล้วอีกคลิปหนึ่งที่เห็นนะ
ตัดภาพไปอยู่ที่หน้าองค์พระด้านในแล้ว
คือนี่คือเลื้อยจากตรงนี้เข้าไปถึงองค์พระด้านในเลยเหรอ
ก็ไม่ทราบเพราะคลิปมันตัดมันเป็นตอนแบบนี้นะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเขาพระทองนะฮะตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเห็นผู้หญิงสองคนนี้ไปยืนคุยกันที่ลานวัด
ระหว่างนั้นเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวชิลีนีนะฮะ
จันดีอายุสามสิบเจ็ดปียกมือสองข้างขึ้นมาเหนือหัวเลยครับ
ร่ายรำไปมาจนกระทั่งไปนั่งอยู่กับพื้นบางทีก็นอนราบลงไป
แล้วก็พูดพึ่มพำพึ่มพำจับใจความได้ว่าขอนามัศกาลหลวงพ่อองค์ใหญ่
แล้วก็หันหน้าไปทางผาที่ของเขาพระทองนะฮะที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่
อายุกว่าแปดร้อยปีหญิงคนนี้ก็ร่ายรำสักพักหนึ่ง
แล้วก็มีชาวบ้านไปตกใจก็ไปอยู่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะนะ
ก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของหลวงปู่พญานาคศรีสุโธมาประทับร่าง

อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างที่ทั้งสองคนเข้าไปที่บริเวณที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่แหละนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยนะนางสาวชิลินีเนี่ยยังคงไร่รำอยู่อันนี้ตรงนี้นะนะฮะแต่อยู่
อีกคนนึงเนี่ยคือนางสาวออยเนี่ยเกิดอาการคล้ายกับอะไรเข้าเหมือนกัน
แล้วก็ลงไปเลื้อยเมื่อกี้แล้วก็พูดคุยจับใจความได้ว่า
หลวงปู่พญานาคทั้งสี่องค์ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อสร้างบารมีโปรดลูกหลานให้พ้นจากวิกฤตต่าง
เหนือกลางอีสานใต้เพื่อสร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ก้มลงไปกราบหลวงพ่อองค์ใหญ่แล้วก็หมดสติลงไปกองกับพื้นต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน
ที่เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ทั้งสองคลิปเหตุการณ์ประหลาดนั้นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาโอ้โหตกใจ
แต่บางคนเขาก็เชื่อเชื่อแบบนั้นแล้วก็ยกมือไหว้สาธุสาธุอะไรแบบนี้ไปนะฮะ
ว่าคุณรู้สึกตัวไหมว่าคุณเป็นอะไร
เขาก็บอกว่ามีองค์มาประทับร่างเขาเป็นองค์ของหลวงปู่พญานาคศรีสุโธบอกว่าตนเอง
อยู่จังหวัดชนบุรีเดินทางมาวัดนี้ตามความเชื่อที่เขาเชื่อมเรื่องของพญานาค
ให้กับผู้หญิงคนนี้เข้ามาประทับร่างเขานะฮะแล้วก็สิงสถิตอยู่ในวัดแห่งนี้
ซึ่งเธอเองก็เลยเดินทางมาที่นี่นะชาวบ้านเห็นก็เลยถ่ายคลิปอันนี้
แล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียลนะครับอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เรา